พาคุณผู้ชมไปถนนเจ็ดชั่วโคตร

พระรามสองก่อสร้างกันแบบว่าชนิดที่ว่าโอ้โหเอาอย่างนี้
ไอ้วันก่อนที่ของหล่นลงมาแล้วรถทับกระโดดเป็นกบเลยอะ

อันนี้น้ำปูนน้ำปูนเหลวอะค่ะ
หล่นใส่รถที่เขาขับผ่านไปผ่านมาต้องจอดเช็ด
เพราะถ้าเกิดว่าน้ำปูนแห้งต้องขัดสียกใหญ่เลยนะ

เห็นปัดน้ำฝนอยู่
โอ้โหเห็นไหมคะข้างทางต้องจอด

ตอนแรกคือเจ้าของคลิปคิดว่าเกิดอุบัติเหตุ
เปล่าพอดูใกล้เอ้าจอดเช็ดน้ำปูน

บอกว่าอ๋อที่เราโดนคุณผู้หญิงยังไม่รู้เลยว่าเราโดน

นี่ค่ะรถไปจอดที่ปั๊ม
โอ้โหนี่ไง หลายจุดเลยจ้า
โดนเหมือนกันจ้านี่ค่ะต้องให้เด็กปั๊มมาช่วยเช็ดออกนะคะ

ถนนพระรามสองเห็นไหมชี้ให้ดูแบบนี้
นี่คือน้ำปูที่มันเหลวหยดใส่รถสีขาว
ดีนะรีบเช็ดถ้ารอมันแข็งตัวนะ
ทีมข่าวมีโอกาสคุยกับเจ้าของคลิปนะชื่อว่าคุณแจน

กำลังขับรถไปเที่ยวที่ประจวบคิริคันในช่วงหยุดยาว

คิดว่าอุบัติเหตุที่ไหนได้จอดลงมาเช็ดน้ำปูนกันทั้งนั้นเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นน้ำปูนจากทางด่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่บนถนน
เพราะแถวนั้นไม่มีรถปูนวิ่งแม้แต่คันเดียว

ค่ะ แต่ต้องเช็ค ในคลิปนี้เป็นแบบปลายทางแล้วนะคะ ที่แบบเป็นเศษน้อยๆแล้ว
แต่ว่าช่วงต้นนี่คือบางคันเหมือนเล่นสงกรานต์มา
มีแบบดินสอพองสาดอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง
ถ้าเกิดว่าใครมีเอ่อใครประสบเหตุเสียหายเหมือนกัน
ก็ติดต่อสอนอบางมดได้นะคะ

มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะบอกว่า
คือเธอไปแจ้งความไว้ที่สอนอบางมศ
แล้วก็ผู้รับเหมาส่งตัวแทนมาเจรจายอมรับ
บอกว่าน้ำปูมาจากการก่อสร้างทางจริง
แล้วก็ยอมรับผิดชอบค่าเสียหายให้ทั้งหมดเจ็ดคัน
คันอื่นด้วยคุณแจนบอกว่า
คือถ้าเกิดว่าคันอื่นดูข่าวเราอยู่

เพิ่งมารู้ทีหลังก็ไปบอกที่โรงพักได้
เพราะว่าทางผู้รับเหมาเองเขาก็บอกว่าเขายอมรับ

ปูนหรือว่าสีอะไรมันกระเด็นใส่รถรีบเช็ดออก

เออใช่ มาตอยอีกอย่างนะฮะ
เห็นเขาเพิ่งทำถนนเสร็จใหม่ก็อย่าเสี่ยงไปทับนะ